เอาละครับคุณผู้ชมครับเราจะไปดูสถานการณ์ล่าสุดในเช้าวันนี้
หลังจากทราบข่าวมานะฮะว่าเจ้าหน้าที่เริ่มมีการประชุมวางแผนกันแล้วนะครับ
ว่าวันนี้จะทำอย่างไรหลังจากน้ำมันท่วมปากถ้ำแล้วนะครับ
ติดตามบรรยากาศจากคุณวัชรีดวงใสรายงานสดมาจากบริเวณถ้ำหลวงจังหวัดเชียงรายครับเชิญคุณวัชรีอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เชิญครับ ทีวีนะคะยังคงเกาะติดบรรยากาศภารกิจการติดตาม สิบสาม ชีวิตนะคะที่ติดอยู่ภายในถ้ำหลวงจังหวัดเชียงรายมาให้คุณผู้ชมได้รับ
ชมกันนะคะ ขณะนี้ค่ะฝนก็ยังตกลงมาค่ะ ตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึงขณะนี้นะคะ ยังไม่มีท่าทีว่าจะหยุดแต่อย่างใดนะคะ บรรยากาศด้านหลังของดิฉันขณะนี้นะคะ เริ่มที่จะคึกคักแล้วค่ะ มีเจ้าหน้าที่นะคะ เริ่มมาจัดระเบียบรถนะคะ
รวมถึงขยะนะคะที่ได้มีการหลายคนอาจจะทำทิ้งไว้เมื่อคืนนะคะ
แล้วก็มีฝนตกอาจจะมีทำให้ ชำระสิ่งที่ไม่ดีนะคะ
มาที่บริเวณพื้นบริเวณตรงนี้นะคะก็มีเจ้าหน้าที่นะคะ
ได้มาจัดเก็บค่ะ แล้วก็ที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่ขณะนี้นะคะ
ก็เป็นเจ้าหน้าที่ค่ะที่จะมาจัดระเบียบนะคะ รวมถึงเป็นเจ้าหน้าที่อาสานะคะ
มาคอยอำนวยความสะดวกให้กับ เหล่า ทหารตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่จะเข้าไปปฏิบัติภารกิจนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวอีกประมาณ เก้านาฬิกานะคะก็จะมีการ แถลงข่าวของผู้ว่าราชการจังหวัดด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราไปย้อนดูภาพเมื่อคืนกันนะคะ เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ
ก็มีฝนตกลงมาอย่างหนักนะคะ ตลอดทั้งคืนเลยค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่นะคะก็ได้มีการถอนกำลังกันตั้งแต่ประมาณตีสองค่ะ
เพราะว่าน้ำในถ้ำเนี่ยนะคะได้เอ่อล้นออกมาบริเวณโถงชั้นหนึ่งค่ะ
ซึ่งโถงบริเวณชั้นหนึ่งเนี่ยนะคะจะมี ระยะทางออกมาจากบันไดเนี่ยนะคะ
ประมาณ แปดร้อย เมตร ตรงนั้นเนี่ยนะคะ จากที่น้ำไม่เคยท่วม
ไม่เคยไหลผ่านนะคะ เมื่อคืนค่ะ มีน้ำไหลตัดผ่านมาที่บริเวณนั้น
ทำให้เจ้าหน้าที่หน่วยซิลหรือว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารเองเนี่ย
จากที่เคยพักอยู่บริเวณโถงชั้นหนึ่งก็จะต้องอพยพขึ้นมาด้านบน
เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยนะคะน้ำเนี่ยได้ ท่วมเกือบทั้งหมด
แล้วก็ได้มีการตัดไฟด้วยนะคะเพื่อความปลอดภัยค่ะ
ส่วนวันนี้เนี่ยนะคะจะมีการสูบน้ำออกหรือไม่
จะต้องรอประชุมทีมกันอีกสักประมาณ แปดถึงเก้า โมงค่ะ
แล้วก็ขณะนี้นะคะก็ฝนค่ะยังไม่มีท่าทีว่าจะหยุดนะคะ
ก็ยังโปรยปลายลงมาตลอดเวลาเลยค่ะคุณผู้ชมจะสังเกตได้นะคะ
จากพื้นขณะนี้ค่ะที่ค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะประมาณนี้ค่ะ
เละนะคะต้องใส่บูทรวมถึงเจ้าหน้าที่เองก็ตามค่ะ
ที่จะต้องมาอำนวยความสะดวกให้กับ เจ้าหน้าที่รวมถึงผู้ปกครองแล้วก็
ผู้สื่อข่าวที่มาทำหน้าที่รายงานความคืบหน้าให้กับคุณผู้ชมนะคะ
ก็จะต้องใส่เสื้อกันฝนแล้วก็บูทนะคะ เพราะว่าบริเวณนี้เนี่ย
ก่อนหน้านี้เนี่ย ก่อนที่ดิฉันจะมาเนี่ยนะคะ
ได้มีการเคลียร์พื้นที่ไปแล้วหนึ่งครั้งนะคะแต่ว่าช่วงประมาณเที่ยงคืนเนี่ย
ฝนได้ตกลงมาอย่างหนักอย่างที่กล่าวไปแล้วเนี่ยนะคะ
ทำให้บริเวณนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ ลื่นแล้วก็เดินลำบากพอสมควรนะคะ
เมื่อคืนค่ะได้มีกระแสข่าวค่อนข้างที่จะหนาหูเลยนะคะ
ว่าได้มีการพบเจอเด็กทั้ง สิบสาม คนแล้วเนี่ยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดนะคะ
อยากให้เชื่อการแถลงข่าวบริเวณจากนักข่าวที่อยู่ในพื้นที่จริงๆ
ค่ะว่าตอนนี้ยังไม่มีข่าวหรือยังไม่มีการแจ้งว่าพบทั้ง สิบสาม คนนะคะ
อยากให้ทุกคนเชื่อนักข่าวหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่ลงพื้นที่นะคะ
เมื่อวานเนี่ย มีข่าวบอกว่ามีรถพยาบาล สิบสาม คันที่ได้มาสแตนบายเพื่อที่จะรอรับทั้ง สิบสาม ชีวิตนะคะ
แต่ว่าจากการสอบถามเนี่ยรถ สิบสาม คันที่มาจอดสแตนบายรอเนี่ยก็ได้มารอไว้ตั้งแต่ ช่วงที่เอาเครื่องสูบน้ำเนี่ยมาสูบน้ำ
เพราะเจ้าหน้าที่เนี่ยหวังค่ะว่าถ้าสูบน้ำออกจากถ้ำแล้วเนี่ยปริมาณน้ำจะลดลงสามารถเอาทั้ง สิบสาม ชีวิตเนี่ยออกมาจากถ้ำได้อย่างปลอดภัย
แต่สองวันที่ผ่านมาไม่ได้เป็นแบบนั้นค่ะ รถ สิบสาม คันที่มาจอดมาจอดตามปกตินะคะ
ไม่ได้มาจอดรับเด็กเมื่อคืนที่จะเอาไปส่งโรงพยาบาลแล้ว
วัชรีดวงสายข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากถ้ำหลวงจังหวัดเชียงรายค่ะ ค่ะ

ก็ตอนนี้ดูจากสภาพฟ้าฝนที่เป็นบรรยากาศที่เราเห็นกัน

ก่อนหน้านี้คุณวัชรีดวงใสรายงานมาว่า

ตอนนี้จะมีการประชุมทีมปรับแผนใหม่นะฮะ ค่ะ
เพราะว่าเรื่องของเรื่องเครื่องสูบน้ำเนี่ย

การปฏิบัติภารกิจเช้านี้รวมถึงแผนการต่างๆ
คือรอฟังแถลงจากผู้ว่าราชการจังหวัด
นั่นก็คือผู้ว่านรงศักดิ์โอสธนากรนะคะ
โมงเดี๋ยวผู้ว่าแถลงจะได้รู้ว่าทิศทางการช่วยเหลือวันนี้

หลังจากที่น้ำท่วมโถงหนึ่งภายในถ้ำนะครับ